ท่านผู้ชมครับไปดูภารกิจของทีมกู้ภัยที่พัทธลุงกับจังหวัดตรังนะฮะ
ต้องช่วยกันทั้งสองจังหวัดนะครับเพราะว่าได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่บนพื้นที่เทือกเขา
บอกว่าคุณแม่เนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีเสียชีวิต อยากจะให้ช่วยลำเลียงศพเนี่ยลงไปข้างล่างหน่อยแต่ทางมันก็ลาดชันมากนะครับ
ใช้เวลาเนี่ยโอ้โหสามชั่วโมงได้นะครับกว่าจะลงมาถึงข้างล่างนะฮะ ระวังระวังป้า ปานักกันปานักเดี๋ยวปานัก ตึงแล้วตึงป้านะ ไปไปไป เอาดิ ปลาหินปลาหินเอาหลังขึ้นแล้ว อุ้ย อุ้ยเสีย ก็ไปก่อนก็ไปก่อน
ทางพร้อมชาวบ้านอาสาสมัครทุกท่านทุกนาย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
นี่เป็นปฏิบัติการความร่วมมือของชุดกู้ภัยหน่วยกู้ภัยพัทธลุงกับ ตรังนะฮะ
ที่ไปช่วยกันนะครับมีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทลุงเนี่ย
แจ้งขอความช่วยเหลือนะครับเพราะว่า มีนางขิ่นเมืองจำอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเขาปู่เสียชีวิตบนเทือกเขาเป็นเทือกเขาบรรทัศน์รอยต่อพัทธลุงกับตรัง
ก็ต้องลำเลียงศพลงมาด้านล่างขึ้นไปตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะช่วงเย็นเย็นนะครับสภาพเนินเขาสูงนะฮะ
ก็ต้องขึ้นไปนะครับหน่วยกู้ภัยสองจังหวัดสามสิบคนรวมหกสิบคนนะฮะ
จังหวัดละสามสิบคนมีชาวบ้านด้วยนะครับ ไปถึงเนี่ยก็ต้องช่วยกันอีกนะฮะ
ลำเลียงลงมานะครับสลับกันแบกลงมาอีกนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้ไปคุยกับนายสุธาพิรมสังสาบอายุสามสิบแปดปีเป็นหน่วยกู้ภัยพัทธลุง
เป็นชุดแรกที่เข้าไปร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ
บอกว่าก็ขึ้นไปกับชาวบ้านเนี่ยเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
ระยะทางหกกิโลเมตรนะฮะเป็นเขารกทึบสูงชันด้วย
ใช้ผ้าขาวห่อศพหาไม้ไผ่เนี่ยมาทำเป็นคานเพื่อแบกลงตีนเขาเคลื่อนย้าย
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเดินลงเขาก็สลับกันแบกศพ คนละสิบ ยี่สิบเก้านะ
เป็นหุบเขาเป็นทางน้ำผ่านด้วยนะครับลื่นด้วย
ใช้เวลาเนี่ยขึ้นไปลงมาเนี่ยรวมแล้วเนี่ย
มาถึงข้างล่างเนี่ยสามสี่ทุ่ม

ถ้าลุงสามสิบคนเอาเฉพาะที่ว่าไหวจริง
ไปถึงร่างผู้เสียชีวิตก็สิบสี่คน สิบสี่คนครับอันนั้นมัน

ก็เปลี่ยนกันครั้งละสองคน
อืม อ๋อคือแบกครั้งละสองคน หัวท้าย อืมก็คือสิบสี่คนนั้นได้แบกหมด อืมแบกกันนานไหมแต่ละแต่ละแต่ละแบกกัน หัวท้าย ใช่ ครับ คือมันจะง่ายกว่า ได้แบกครับได้เปลี่ยนกัน ก็แล้วแต่ว่าใครจะไหวแค่ไหนนับเก้ากันประมาณสิบเก้ายี่สิบเก้าก็ว่ากันไป
ลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกกับเรานะครับ
บอกว่าคือทางคุณแม่เนี่ยก็เสียชีวิตไปอยู่บนเทือกเขา
เพราะว่าแม่เนี่ยมักขึ้นไปหาปลาเนี่ยคนเดียวนะครับบนเขานะครับ
คาดว่าคงจะหน้ามืดแล้วก็วูบหน้าเนี่ยคว่ำจมลำทานเสียชีวิต
ตอนนี้เขาก็นำศพแม่มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสายประดู่ที่ตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นวิธีเด็กแค่เหลือกแล้วแค่จบแต่จะจะจะทำบันทัน อ่าก็เลยก็เลยขึ้นไปไปทำตามสิ่งแต่แก แกคุ้นเคยแกเป็นคนที่ว่าร่างกายแข็งแรง นะร่างกายแข็งแรงแต่ว่า อย่างว่ามัน
ก็อาจจะมีพลาดมีอะไรบ้างแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมรู้สึกซาบซึ้งในในการดำเนินงานการประสานงานการให้ความร่วมมือ

ครับผม เขาทำงานกันเร็ว ครับ
ทำงานเร็วแล้วก็มีการประสานมีการช่วยเหลือกัน
ก็อีกหนึ่งภารกิจของกู้ภัยนะฮะ
ใช่ค่ะลูกชายของผู้เสียชีวิตคือชื่นชมกู้ภัยทุกคนจริงเลยนะคะ